มาดูข่าวใหญ่ที่วันนี้ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มีทั้งภาพมีทั้งพาดหัวนะฮะ
ปมหักแก๊งยาสองยิวโหดฆ่าอบริ
ไล่ชนที่เกาะสมุยกระซวกช้ำ
กระซวกซ้ำจนตาย
จนมุมได้ที่ดอนเมืองเป็นเหตุที่ตำรวจทำงานเร็วนะ
ใช่ค่ะใช้เวลาทำงานประมาณห้าชั่วโมง
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ที่คุณผู้ชมจะเห็นภาพในกล้องวงจรปิด
ก็คือมีผู้ชายสองคนขับรถ
ถอยไปชนชาวต่างชาติที่ขี่รถจักรยานยนต์มา

แล้วก็เอามีดแทงซ้ำจนเสียชีวิต
ตัวผู้ชายซึ่งเป็นสามีเสียชีวิต
นะฮะตัวผู้หญิงสามารถ หนีไป

คดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกอาจโหดเยี่ยม

ในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายสองคนนี้
ครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่น

เคลียร์คดีนี้ได้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ทำให้เพื่อนร่วมชาติชาวอิสราเอลด้วยกัน
ถึงมีเหตุไล่แทงไล่ฆ่ากันกลางเมืองสมุยแบบนี้นะครับ
ไปดูเรื่องของการสืบสวนสอบสวนกันก่อนเลยนะคะ
สำหรับ ห้า ชั่วโมงตำรวจทำอะไรไปบ้าง

รถคันนี้ไปจอดทิ้งอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

มีคนลงมาจากรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า

จนสืบทราบว่าทั้งสองคนหนีไปที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง
แล้วก็ต่อเครื่องไปที่สนามบินดอนเมือง
เพื่อที่จะหลบหนีออกนอกประเทศ
ท้ายที่สุดตำรวจมาดักจับได้ที่สนามบินดอนเมืองนะฮะ
ค่ะเรื่องนี้ตำรวจพอจับกลุ่มตัวได้

ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวสนามบินดอนเมือง
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าทั้งสองคน

ก็คือก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำ
แต่ทีนี้ตำรวจบอกโอ้ยภาพชัดขนาดนี้

รวมทั้งการดำเนินการหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร

ครับตอนเพิ่งจับได้ใหม่เขาก็ปฏิเสธแหละนะฮะ
แต่หลังจากนั้นก็ต้องมีการสอบสวนกันต่อนะฮะ
ไปฟังเสียงในช่วงที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเขาสอบสวนหน่อยนะฮะ ประสานกับสถานทูตอิสราเอลนะครับก็ทำให้ได้ข้อมูล เบื้องต้นนะครับว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยได้เข้ามาแล้วก็วางแผนมาก่อนอยู่แล้วนะครับนะที่จะเข้าที่จะมาทำการก่อเหตุฆ่านะ ชาวอิสราเอลด้วยกันนะครับนะ
ซึ่งมีการติดตาม การ มีสาเหตุกันมาก่อนอยู่แล้วในประเทศอิสราเอล
นะครับนะแล้วก็เข้ามากระทำการก่อเหตุอย่างอุอาจ

ตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนกลับไปเพื่อชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมกันที่ สุราธานีกันต่อนะคะ

พร้อมด้วยตำรวจหน่วยอรินทราช
นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนก็คือนายอียานและนายโดเลฟ
กลับไปสอบสวนที่โรงพักบ่อผุดจังหวัดสุราธานี
โดยมีชาวอิสราเอลมาเป็นล่ามแปลภาษาให้
แล้วก็แยกสอบปากคำกันด้วยนะคะสำหรับสองคนนี้
ก่อนที่จะแยกขังเดี่ยวในโรงพักบ่อผุดค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารบอกว่าตำรวจมีหลักฐานสำคัญอะไรบ้าง
และมีดที่ใช้ในการก่อเหตุรวมทั้งมีพยานปากสำคัญ
ปากสำคัญที่สุดก็คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์นี้
ก็คือนางสาวราเชลที่ถูกแทงไป
และจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคน พอจำนวนต่อหลักฐานแบบนี้
ยอมรับว่ามีปัญหาขัดแย้งกับสามีภรรยาคู่นี้มาจากอิสราเอลจริงค่ะ
แต่มาพบกันเขาบอกแบบนี้ก่อนนะแต่มาพบกันโดยบังเอิญ
จึงได้วางแผนฆ่าล้างแค้นแต่ตำรวจบอกว่าที่มาพบกันโดยบังเอิญ
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะต้องสอบสวนเพิ่มเติมว่าจริงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
คดีนี้กลายเป็นคดีใหญ่นะฮะเพราะสืบสาวราวเรื่องไป
พบว่าทั้งกลุ่มผู้ก่อเหตุและกลุ่มผู้เสียชีวิต
เป็นบุคคลที่อยู่ในแก๊งผู้มีอิทธิพลในอิสราเอล
เป็นสองแก๊งใหญ่ในอิสราเอลเขา
แล้วก็มาแก้แค้นกันในเมืองไทย
หลังจากที่มีการก่อเหตุฆ่ากันตายที่อิสราเอลมาแล้ว
ซึ่งผู้ต้องหาจากการสืบสวนกลับไป
เขาเดินทางมาในพื้นที่ประเทศไทย
วันที่ สิบเอ็ด มกราคมมีการขอใช้วีซ่าเป็นนักท่องเที่ยว สามสิบ วัน
ตำรวจสงสัยอันนี้แหละก็คือตั้งข้อสงสัยไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า
เจอกันโดยบังเอิญหรือตั้งใจมาก่อเหตุเพื่อเป็นการล้าง

ใช่ค่ะส่วนแก๊งของเขาเนี่ยนะคะ
สองแก๊งเนี่ยตำรวจเปิดเผยข้อมูลแบบนี้
บอกว่าสถานทูตอิสราเอลพบว่า
นายมาออซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต
เป็นสมาชิกของกลุ่มที่มีชื่อว่าโอมี่ซาเล็ต
เป็นแก๊งมาเฟียระดับต้นของอิสราเอลเลยค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนก็คือทั้งนายอียานและนายโดเลฟ
เป็นสมาชิกแก๊งมาเฟียเหมือนกันชื่อว่าแก๊งบรัสบลูเคล
ทั้งสองแก๊งนี้มีส่วนผัวพันในเรื่องของยาเสพติดในอิสราเอล
และทั้งสองแก๊งนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน
ทั้งสองแก๊งนี้เป็นแก๊งมีอิทธิพลอันดับต้นในอิสราเอลเหมือนกัน
นอกจากนี้ข้อมูลของตำรวจยังพบว่านายมาออผู้เสียชีวิต
พ้นโทษจำคุกมาได้ไม่นาน
เนื่องจากยิงกลุ่มของผู้ต้องหาและทีนี้มีคนเสียชีวิต
หลังจากที่พ้นโทษออกมาก็ชักชวนภรรยามาพักผ่อนมาเที่ยว
ที่ประเทศไทยก็คือที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี

นอกจากนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องบาดหมางกัน
ก็คือพี่ชายของผู้ตาย
เคยทำร้ายกลุ่มผู้ต้องหาด้วยการขับรถไล่ชน
และลงมายิงซ้ำคนในกลุ่มของผู้ต้องหา
ก็คือลักษณะคล้ายกับที่เขาใช้ลงมือก่อเหตุ
แต่เป็นการก่อเหตุที่อิสราเอลเขานะ คือลักษณะเดียวกันนี่แหละที่มาก่อเหตุในไทย ใช่ใช่
แต่ครั้งนั้นเป็นการก่อเหตุในอิสราเอล
ดังนั้นตำรวจเชื่อว่ากลุ่มผู้ต้องหาจึงตามมาเอาคืน
แล้วก็วางแผนก่อนที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทย
ไม่ได้เป็นเหมือนที่ผู้ต้องหาเขาบอกว่ามาเจอกันโดยบังเอิญนะ
ใช่ครับเรื่องนี้ก็จับกลุ่มกันได้
ก็สร้างความเชื่อมั่นให้แก่เรื่องของการท่องเที่ยว
เพราะว่าสมุยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวใช่ไหม
เกิดเหตุการณ์กลางเมืองแบบนี้คนตกอกตกใจ
ดังนั้นการที่สื่อก็ต้องไปสัมภาษณ์ทางตำรวจ
ว่าหลังจากนี้จะมีวิธีการดูแลพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างไร
ไม่ใช่ว่ายังมีแก๊งผู้มีอิทธิพลจากต่างประเทศ
มาอยู่ในบ้านเราเดี๋ยวก็จะมายิงกันมาฆ่ากันแบบนี้อีก
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาสงสัยว่าแก๊งนี้คืออยู่ในประเทศไทย
หรือเป็นคนที่อยู่ในต่างประเทศแล้วมาเที่ยวแล้วมาก่อเหตุ
คือเขากลัวว่าจริงแล้วแก๊งนี้ฝังตัวอยู่ในประเทศไทย
ตอนนี้รอง รองผบตรคือพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
บอกว่าหลังจากนี้ไปจะต้องเข้าไปตรวจสอบ
ว่ากลุ่มชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอกเกาะสมุย
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนกันแน่นะฮะ
เป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือกลุ่มมาเฟียอยู่หรือเปล่า
หรือว่าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวเป็นผู้ที่มาประกอบกิจการ
ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญในการตรวจสอบ
การเดินทางเข้ามาของกลุ่มต่างชาติอย่างเข้มงวด
ไม่ว่าจะมาท่องเที่ยวหรือประกอบธุรกิจ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อการท่องเที่ยว
แต่ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นต้องเร่งจับกลุ่มดำเนินคดีนี้ให้ได้
ตำรวจก็ชมกันเองด้วยบอกว่าห้าชั่วโมง

จับกลุ่มได้นะฮะตำรวจพื้นที่แล้วก็ตำรวจในกรุงเทพจับกลุ่มได้นะครับ
ดังนั้นถือว่าเป็นผลงานที่สุดยอดเหมือนกันของเจ้าหน้าที่
เกิดเหตุการณ์บ่ายวันอาทิตย์
ทุ่มกว่าวันอาทิตย์จับกลุ่มตัวได้แล้ว